อนทำนาข้าชื่อดาว
เรืองพอเข้าในเมือง
เพลงที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้

นั่นก็คือดาวเรืองดาวโรยนะครับ
ของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเอง
ก็เป็นเพลงที่ทำให้ได้สองหมื่นบาท
เงินสองหมื่นนะครับคุณยายี
มานั่งชิวแบบนี้นะฮะได้สองหมื่นแล้ว
สองหมื่นนี่ถ้าเกิดต้องขายพวงมาลัยนี่ลักษณะต้องมีเป็นหลายเดือนไหมฮะ

ที่ป้ามาก็เอาเงินเอาเงินเบี้ยเบี้ยยังชีพนะคะ
แล้วก็ปีนี้ปีนี้มันมกราเขาก็ต้องหักหักบัตรกดตังค์ที่ว่าเงินคนพิการเข้าให้
อีกสองร้อยป้ามีเงินอยู่พันสอง
เอาไว้ให้พ่อมั่งแล้วป้าก็เอาค่ารถมา
ป้าก็มานครสวรรค์ป้าก็มาหาน้าบอกน้าหนูไม่มีตังค์ไปนะน้าออกค่ารถไปให้หนูก่อนนะ
ถ้าเขาจ่ายทางบริษัททางนี้เขาจ่ายไปแล้วหนูก็ค่อยใช้
แต่ตอนนี้คุณยายี คุณยายีเนี่ยบอกกับผมไว้ว่าต้องการเงินสี่หมื่นบาท
ร้องแค่สามเพลงตอนนี้คุณยายีร้องไปแล้วนะฮะ สองเพลงได้ไปแล้วสองหมื่น
นี่คือเพลงต่อไปที่จะเป็นเป้าหมายของคุณยายีคือเพลงที่สามเนี่ยมูลค่าสี่หมื่นบาท จ้ะ
ถ้าคุณยายีทำได้แบบเมื่อสองเพลงเมื่อกี้นี้อีกเนี่ยก็ได้สำเร็จตามเป้าอยู่ที่เพลงนี้ก่อนแล้วกันนะ
เพลงที่สามนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงกลางเก่ากลางใหม่ ไม่รู้ว่าคุ้นชินฟังบ้างไหมคะ ชอบไหมคะ อุ้ยเป็นเพลงโดนใจ แผลเต็มไปหมดเลยเราเนี่ย อ่า ฟังค่ะ ชอบค่ะ เพลงโดนใจเพราะว่า
นะคะ นี่หนูถามแบบผู้หญิงหน่อย แล้วเวลาอาบน้ำอาบท่าทำยังไงอะป้า จ้ะอาบน้ำก็อาบปกตินะคะแต่แต่ต้องต้องต้องเลิกขอโทษนะคะ เลิกไอ้ที่มันคับๆกันนะเอาน้ำล้างฟอกสบู่ทำไมงั้นมัน มัน อับ แล้วก็มันจะเป็นตุ่ม จ้ะ มันจะอับ ใช่ไหมครับ ห้องน้ำที่บ้านเป็นไง
ห้องน้ำ ยองยอง สมมติอีอีตรงนี้ที่ที่เราเหยียบใช่ไหม ป้าก็เอาผ้าเช็ดเช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็เอาผ้าขนหนูเล็กๆวางสองอันวางสองอันแล้วป้าก็เอานั่งเลย นั่งลงไปเลยค่ะค่ะมันก็มันก็ไม่ใช่แบยองยองไหม แล้วยองได้ไงอะ อ่า นั่งลงไปเลย นนะมันก็พอที่ว่าขาเราจะวางได้ ค่ะนั่งลงไปเลยค่ะ คือต้องนั่งลงไปเลยเหรอ ถ้าเกิดได้เงินจากทางรายการ
ไปเนี่ย น่าจะเปลี่ยนแปลงไหมอันนี้ นะ ผมว่าอันนี้เรื่องสำคัญแนะนำว่ามัน เรื่องขับถ่ายเราต้องใช้ทุกวันเปลี่ยนอันนี้ก่อนถ้าเกิดได้ ตังค์ สำคัญที่สุด แล้วมันจะเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดด้วย คิดว่าค่ะ จ้ะ ค่ะ เนี่ยแหละอืม ค่ะ ค่ะ นี่แหละจะ ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนก็เพลงนี้แหละ ถ้ามันเป็นเพลงที่แบบแหมเหมาะกับเราอะรอยแผลเป็นเนี่ยตั้งใจร้องนะ ค่ะ อืม เหมาะ ครับ นะมาตอบผมมาเลยนะครับ ฟัง
โทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทคุณยายีจะสู้หรือจะหยุดครับ

เอาละครับสู้แล้วตัวช่วยครับ

สามแผ่นจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แสดงว่าต้องการจะไปต่อใช่ไหมเนี่ยคุณยายีใช่ไหม

ตอนนี้เรียกว่าฮึกเหิม ช่วงฮึกเหิม
ไม่ใช่ด้วยเรื่องอะไรเลยนะคะ ใจล้วน ครับ
ตอนนี้คุณยายีมาถึงเพลงที่สามแล้วนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาทตามที่ตั้งเป้าไว้แล้ว
ตกลงที่จะสู้เล่นโดยไม่ใช้ตัวช่วยพร้อมนะครับ

เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

ผู้หญิงใจทุกคน
ที่จะสู้เล่นโดยไม่ใช่พร้อม
สกลายโดยทำให้สำคัญ

บาดแผล คราวนี้รู้ดีว่า หนักแผลมันใหญ่นักต้องรักษานาน
เขายิงจนสมล้มสุนเขาซัดสะพุนเลือดสานก็คงไม่นานแผลมันก็หาย
แต่แผลเป็นนั้น สิมันผนึก ฝังรอยอยู่ลึกให้นึกจนตาย
รักกันไม่ทันถึงสองปี รอยร้าวก็มีง่ายง่ายไม่เคยเสียดายตามใจเถิดหนอ
สุขเถิดจอมขวัญสุขสันต์สุขี ได้ดีมีหน้า น้องอยู่ยังกาไม่แงนหน้ารอ
จะจูบแผลเป็นทุกเย็นค่ำกลืนความเจ็บช้ำไว้ให้พอไปดีเถิดหนอ อโหสิกรรม
อยู่อย่างคนแพ้ให้แพ้เป็นเพื่อนแผลเป็นเสมือนเครื่องเตือนความจำ
น้องจนมอสอขอลาอีกทั้งราคาก็ต่ำ
ขอไปตามกรรมตามวาสนา
เมื่อกี้เราก็ฟังกันอยู่
สึกจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง งำงำอยู่ ทันไหมอะคำสุดท้ายอะ
มีตกอยู่คำนึงงับทันไหมคะ ทันค่ะ
ออกไปหมดทุกคำไหมหมดค่ะหมดนะ
แต่แผลเป็นนั้น สิมันผนึก

ผนึกตรงนี้เหมือนหายไปนะ
แผลมัน
ป้าร้องค่ะป้าร้องนะร้องนะมั่นใจ
มาดูกันนะครับว่าเธอจะทำสำเร็จหรือไม่
สำหรับเพลงที่สามนะครับ มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณยายีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
คุณยาหยี ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

บาทครับ

ตามที่คุณยายีต้องการบอกเราไว้แต่แรกนะครับ
และเพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือเพลง

แผลเป็นนะครับคุณคัทริยามารสีซึ่งไอท่อนที่เราเป็นห่วงเป็นใยกันก็ไม่มีถูก

ทีหลังต้องกลืนน้ำลายให้หมดก่อนร้องทำงี้ตกใจหมดเลย
เสียงแหบก็ถูกแอร์ไม่ค่อยได้
พักกันหน่อยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันข้างหน้าเนอะ

ตอนนี้นะครับคุณยายีได้เงินแล้วจากรายการของเราแน่นะครับ
บาทเพราะว่าร้องได้ครบ๓เพลง
ก็มาเป็นกำลังใจให้กับคุณป้ายายีใหม่นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
เวลาใหม่แล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ
เรามาพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีหรือหกโมงยี่สิบ นาทีนะคะ
ค่ำนิดนึงนะครับพบกับเราได้นะครับเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิม
ความสนุกเพิ่มขึ้นมากมายสนุกสนานกันเต็มที่นะครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันได้ใหม่ในคราวหน้า

อันนี้เพิ่งเคยได้ยินว่าจะต้องสะสม
เงินค่าลงศพไว้เมื่อยามที่ถึงจุดที่จะต้องไป
รถชนแฟนกับลูกเสียชีวิตนะ

ทำไมรักขนาดนั้นน่ะสปาย
คุณยายเลี้ยงหนูมาค่ะ โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าขอ

คุณยายีร้อง